มีผู้ชายคนนึงนะคะอยู่ดีก็ขึ้นไปบนตึก
แล้วก็ขู่ว่าจะกระโดดตึกจะฆ่าตัวตาย
กว่าจะไปช่วยกันได้โอ้โหชุลมุนชุลเกอยู่สักพัก
แต่ก็ช่วยได้นะคะก็เลยไปถามทางครอบครัว
ถามคุณแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม อยู่ดีมาจะกระโดดตึกเออ
ฆ่าตัวตายแบบนี้คุณแม่บอกว่ามีอาการทางสมอง

เมื่อสองปีก่อนนะคะก็เลยมีลักษณะเหมือนแบบ
ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เนี่ยลองไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ

เจ้าหน้าที่คือโอ้โหรวบดึงเข้ามาได้เนี่ยค่ะ

ตำรวจสพสำรงใต้ค่ะ
พร้อมด้วยกู้ชีพเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย
และอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะ

คลุ้มคลั่งปีนขึ้นไปบนระเบียงชั้นสองของบ้านตัวเองนี่แหละ
อยู่ในซอยโรงเหล็กถนนปู่เจ้าสมิงพรายที่พระประแดงสมุทรปราการ
ก็นำตัวลงมาข้างล่างได้อย่างปลอดภัย
เนี่ยค่ะก็ใส่กางเกงขาสั้นสีน้ำเงินตัวเดียว
สี่ เมตรได้นะคะแล้วก็ตะโกนเอะอะโวยวายคือตำรวจเขาบอกว่า
พอลองฟังดูจับใจความได้ประมาณว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะเหมือนกับตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็พูดจาวกไปวนมาค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมตั้งนานตั้งนานก็ไม่สำเร็จนะคะ
ก็ขู่เจ้าหน้าที่ด้วยว่าถ้ามาใกล้กว่านี้จะกระโดดจริงๆนะจะฆ่าตัวตายนะเนี่ยค่ะ
ก็เลยต้องวางแผนเพื่อควบคุมตัวเนี่ยเหมือนแบบก็ชาร์จจับเลยอะ
ครับ เนี่ย จังหวะนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ก็เสี่ยงนะ
ใช่ต้องปีนไปด้วยไงเนี่ยนะคะก็ปลอดภัยนะคะครับ
แม่ของผู้ชายคนนี้นะคะนางอำภัยบอกว่าตัวเองกับสามีเนี่ยอยู่กับลูกชายนี่แหละ
สมองกระทบกระเทือนค่ะแล้วก็รักษามาต่อเนื่องนะคะ
แต่ว่าลูกชายก็เริ่มมีอาการทางประสาทช่วงเช้าก็คลุ้มคลั่งเลย

พ่อแม่พยายามจะประสานเจ้าหน้าที่ให้พาลูกชายไปโรงพยาบาล

มาปีนระเบียงบ้านซะก่อนเนี่ยค่ะฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ รถชนที่มหาวง อุบัติเหตุ แล้วรักษาหมดเป็นล้านอะแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน อ๋อจากอุบัติเหตุ แล้วยังไงต่อ อ๋อ
แล้วแล้วอาการมันเกิดเริ่มได้ไงวันนี้ แล้วมาอยู่บ้าน ก็ไม่รู้อะอยู่ๆเขาขึ้นไปข้างบนแล้ว ขึ้นไปแล้วก็ตะโกนมาว่าอะไรขอทนายอะ ขอ ทนายมาทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไง อืม อืม เนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวไปส่งโรงพยาบาลสมเด็จ ครับ
เจ้าพระยานะคะให้คุณหมอวินิจฉัยว่าอาการ

เป็นลักษณะไหนยังไงจะต้องรักษาอาการกันยังไงบ้าง
เช้าก็ประสานเจ้าหน้าที่ให้มารับแล้วพอลูกชายเห็นเจ้าหน้าที่ก็ทีนี้วิ่งขึ้นเลย